ยิงกันตายเกิดขึ้นนะฮะ

ฝ่ายมือปืนที่ก่อเหตุเนี่ยโอ้โหความจริงวัยนี้เนี่ยต้องเข้าวัดเข้าวาแล้วนะ

แต่บอกว่าเถียงกันบ่อยนะฮะก็เลยโมโห

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาครับที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว
อยู่ในซอยติวานนท์ปากเกร็ดห้าสิบสองตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ
คือที่บ้านเนี่ยเขาเปิดเป็นร้านขายอาหารตามสั่งนะฮะ
ผู้ตายก็คือนายสมพฤษสุขสมเพียรอายุหกสิบเก้าปีถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบชนิดและขนาดเข้าที่ลำตัวสามนัด
แล้วกระสุนก็ถากที่ศีรษะกับแขนอีกสองนัด
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าผู้ก่อเหตุคือนายทองหล่อวันชวีอายุเจ็ดสิบห้าปีเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กัน
ก่อนหน้านี้ นายทองหล่อเนี่ยมายืนต่อว่าด่าทอสามีหาว่าสามีชอบไปพูดจาข่มขู่เพื่อนบ้านคนอื่นที่อยู่ในซอยเดียวกัน
สามีก็ปฏิเสธว่าไม่เคยทำ แล้วนายทองหล่อก็มาที่ร้านตรงเข้ามาต่อว่าด่าทอสามีอีก
พร้อมกับกล่าวหาว่าสามีจะไปทำร้ายนางสายพินเป็นเพื่อนบ้านนะฮะ
ทั้งสองก็มีปากเสียงกันระหว่างโต้เถียงกันอยู่นายทองหล่อชักปืนขึ้นมากระหน่ำยิงสามีหลายนัด
ล้มลงเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
ล่าสุดนะคะช่วงบ่ายค่ะบ่ายที่ผ่านมานี่เองนายทองหล่อวันชวีอายุเจ็ดสิบห้าปี
พร้อมกับญาติก็ไปมอบตัวนะคะกับพันธุ์ตำรวจโทพลเทพนันทสำเริง
รองผู้กำกับการสอบสวนสภ.ปากเกร็ด พร้อมปืนขนาดจุดสามแปด
ปืนนี้แหละค่ะเป็นปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ ก็นำไปด้วย โอ้โห
ให้การแบบนี้ค่ะสาเหตุที่ตัดสินใจยิงนายสมพศจนเสียชีวิต
เพราะว่าตัวเองกับผู้ตายมีเรื่องทะเลาะบาดหมางกันมาหลายปีแล้ว
เจอหน้ากันทีไรด่ากันตลอดเนี่ยเจอหน้ากันทีไรก็เถียงกันเป็นประจำ
วันเกิดเหตุค่ะไปที่บ้านผู้ตายก็เอาปืนติดตัวไปด้วย
พอเจอหน้าก็เหมือนเดิมทะเลาะกันจนโมโหอ้างบันดาลโทษะนะคะ
ก็ชักปืนมากระหน่ำยิงใส่ หลังก่อเหตุก็หลบหนีไปค่ะ
อยู่บ้านญาติที่สนิทแต่พอรู้ว่าตำรวจกำลังติดตามตัวมาดำเนินคดี
ก็รู้เลยว่าหนีไม่พ้นแน่ก็ตัดสินใจมอบตัวซะดีกว่า
เมืองต้นตำรวจก็สอบปากคำแล้วนะครับแล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธปืนด้วยนะครับก็ดำเนินคดีตามกฎหมายไป
อายุปูนนี้แล้วนะ ยังทำเป็นวัยรุ่นใจร้อนไปได้ อืม ค่ะ